วันนี้คุณผู้ชมมีวิธีการในการไปตักบาทตอนเช้าอย่างไรบ้าง
หลายคนก็ต้องตื่นเช้านะคุณนะตีสี่ตีห้าขึ้นมาเตรียมอาหารอะไรเรียบร้อยแล้ว
หรือไม่ถ้าสะดวกหน่อยก็ไปซื้อที่เขาจัดเป็นชุดแล้วก็ไปใส่บาทด้วยตนเอง

ครับแต่ทีนี้ปัจจุบันใส่บาทออนไลน์ ค่ะ
โอ้โหคลิปนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ส่วนหนึ่ง
แต่บางคนก็ชื่นชมมันก็เป็นวิธีทำบุญอีกแบบหนึ่ง
คือใส่บาทออนไลน์ตัวยังไม่ต้องขยับเลยนิ้วขยับอย่างเดียว

สั่งอย่างเดียวใส่ บาทยังนอนอยู่ที่เตียงก็ยังได้ ครับ
แต่บางคนบอกแล้วจะสาธุได้บุญได้ยังไง

เออไม่มีดอกไม้นะสุขขอโทษทีค่ะ บ้านแม่สุขนะ คะ คุณเอกนะคะ หนึ่ง ชุดก่อนนะคะ อันนี้หนึ่งชุด คุณละบ้านคุณสุขครับ บ้านแม่ สุขจ้าแม่สุขพี่เอก
คือก่อนหน้านี้เราก็เคยเล่าข่าวคุณพ่อที่มีลูกไง

เออแต่ทีนี้พอร้านค้าที่เขาขายของแบบนี้แล้ว

คุณอาบริยากี่ชุดคะ สองชุด

คุณสืบสกุลพร้อมครอบครัวจะใส่กี่ชุดคุณผู้ชม

และอีกอย่างหนึ่งพระท่านก็ยืนอยู่แค่นี้
พระก็ไม่ได้ เดิน บินทบาทเลย มันวิถี พุทธหรือ เปล่า คุณ ลติ กรดอนท วินค่ะหนึ่งชุด จ้า
กลายเป็นสิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากตอนนี้นะครับ
ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
โซเชียลวิจารณ์ตักบาทแบบนี้พระก็ไม่ได้เดินบินทบาท
ส่วนคนที่จะใส่บาทจะได้บุญไหมเนาะ
บางคนก็สงสัยว่าเจ้าของร้านร่วมมือกับพระเพื่อผลประโยชน์หรือไม่
นะครับเพราะเอาของจากร้านใส่พระพระก็รูปเดิมองค์เดิมเนี่ยนะคุณ

ทีนี้พอมันเป็นดราม่าขึ้นมา
ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านข้าวแกงเฮียโก
ที่เปิดไลฟ์ตักบาทออนไลน์

บอกว่าทางร้านจะเปิดไลฟ์ตอนตีห้าครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าของทุกวัน
ลูกค้าที่สนใจก็แจ้งชื่อแจ้ง นามสกุล แล้วโอนเงินค่าของมา ให้ นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นอย่าง อื่นสลับกันไป เ พราะว่า พ่อค้
จากนั้นเขาก็จัดชุดอาหารใส่บาปพระสงฆ์
พระสงฆ์ท่านก็เดินบินทบาทผ่านหน้าร้านผ่านตลาด
แล้วก็เมื่อใส่บาทเสร็จพระท่านให้พร
ลูกค้าก็รับพรผ่านออนไลน์
นี่วิธีการแบบนี้มีไฟมีเฟย์อะไรเรียบร้อยแล้วนะ

ยืนยันว่าไม่ได้นิมนต์พระเพื่อมายืนปักหลักรับบาท

และไม่ได้เป็นการใส่ของวนไปเวียนมาแบบนี้
เพื่อที่จะเอาเปรียบลูกค้า
เขามองว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ดีได้เป็นสะพานบุญให้กับผู้อื่น
เป็นวิธีการสำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกมาใส่บาทตอนเช้าจริง

ถ้าเราเป็นสะพานบุญและทำด้วยใจซื่อบริสุทธิ์
เขาก็เห็นในหน้าไลฟ์เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่านะครับ
น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ให้เขาเหล่านั้นที่ไม่มีโอกาสนะครับ
ที่จะเข้าถึงพระพุทธศาสนาได้ด้วยการทำบุญ
คนไทยเชื้อสายพุทธนะครับทำบุญเป็นหลักนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วแนวคิดอันนี้ผมคิดเองไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะครับ
วรพงศ์บอกว่าประเด็นดราม่านะคุณนะ
ก็ถือว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดนะ
แต่ ผม อ่านคอมเมนต์แล้ว ก็กระทบ จิตใจของผมกับ ครอบครัว เหมือนกันนะ คุณนะใส่บาตรของเรา นะครับ ในหนึ่งชุดใส่บาตร ของเรา จะประกอบไปด้วยสี่อย่าง
คนชมก็มีแต่คนด่าเนี่ยโอ้ โห เยอะมาก เลยแบบนี้เลยอย่างที่เห็นนี่เนาะอันดับ แรกมี กับข้าว นะครับ
แต่จะไปห้ามความคิดใครก็ไม่ได้นะฮะ
เขาก็ยืนยันบอกว่าเขาขายชุดใส่บาทออนไลน์
ประมาณ หกสิบ ชุดต่อวันนะขายได้ราคาปกติเนี่ย
คือชุดละ สี่สิบ บาทนะฮะในชุดหนึ่งจะมีแกงหนึ่งถุง
ข้าวสวยหนึ่งถุงขนมหวานแล้วก็น้ำดื่มครบ

ส่วนพระที่มารับบาทที่ ร้านเนี่ย นะครับ ก็
ก็เป็นพระที่เดินบินทบาทผ่านร้านของเขาทุกวัน
วันละ หกถึงแปด รูป พอเดินผ่านก็จะนิมนต์เอาไว้
ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องใส่พระรูปไหนเท่านั้น

คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้นะครับทางด้านของพระพยอมกรยาโน
ท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรี
ท่านก็ แสดงความคิดเห็น เกี่ยว กับการ ตักบาตรออนไลน์ แบบนี้เหมือน กันเอา ฟัง เสียงพระพยอมนะ ฮะ แต่ อย่างนี้ เราก็อย่า ไปทำเลือกทำดูว่า เออ แม่ค้าร้านนี้ดีนะ มี จิตใจเป็นธรรมเป็นกลาง ให้คนอื่นองค์อื่นมาบ้าง อย่างนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าไปยืนเฝ้าอยู่องค์เดียวตั้งแต่เช้ายันจบ มันจะมองดูแลผูกขาดไป เป็นสัมปทานไปแล้วก็ขอให้พระที่เป็นเนื้อนาบุญ
บ้างสืบทราบสักนิดหนึ่งพวกแม่ค้าน่ะ พระปลอมหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า ถ้าดูแล้วเห็นว่าดี ประพฤติดีปฏิบัติดี
ก็ทนุบำรุงท่านไว้เถอะ ไม่เสียหายอะไร
นะฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็ในส่วนพระพยอมนะฮะ
แต่ว่าทางเพจข่าวสารเมืองปาการนะ
เพราะว่าพื้นที่ที่เกิดขึ้นคือจังหวัดสมุทรปราการนะมีจิตใจ เป็น ธรรมเป็นกลาง
แล้วเขาเป็นคนเปิดประเด็นเอา เรื่องของการ ตักบาทออนไลน์แบบนี้ มาแชร์กัน คนไหนมาก็คุณ ลติกร ดอน หินค่ะหนึ่งชุดค่ะ
ทีนี้เขาก็มีการไปสัมภาษณ์ท่านเจ้าคณะตำบลปากน้ำนะ
เป็นท่านเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการเลย
คือพระมหาประเสริฐมหานาโคนะฮะ
ท่านก็บอกแบบนี้บอกว่า
เรื่องของการใส่บาทออนไลน์โดยการโอนเงินและให้พ่อค้าใส่แทนนั้น
ก็สามารถทำได้ถ้ามีจิตศรัทธาจิตเป็นกุศล
ไม่ได้มีกฎหมายหรือว่าพระธรรมวินัยห้ามไว้
เพราะเป็นเรื่องของสมัยใหม่ฟังแบบนี้นะ
เป็นเรื่องสมัยใหม่โดยพระจะถือหลักปฏิบัติก็คือหนึ่ง
ตามพระธรรมวินัย สอง กฎหมายบ้านเมือง

ถ้าไม่ผิดสามหลักการนี้ก็ได้บุญ

ต้องดูความเหมาะสมต้องดูเป็นเคสไป
อยู่ที่ความพึงพอใจทั้งคนขายและญาติโยมที่ทำบุญ
ถ้าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็ถือว่าเอื้อเฟื้อกัน
ส่วนข้อปฏิบัติของพระสงฆ์เองนั้นก็คือ
พระสงฆ์ท่านรับได้แค่สามบาท หรือแค่พอฉันอ๋อ
ค่ะ เออเนี่ยท่านบอกแบบนี้นะฮะ
เพราะว่าถ้าพระท่านมารับวนเวียนเกินสามบาท
ก็ถือว่าอาจจะผิดหน่อยแล้วนะไม่พอตามที่พระธรรมวินัยกำหนดไว้นะฮะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นประการใด

อยากได้บุญอยากทำจริงแต่ไม่รู้จะทำยังไง
รวมถึงบางทีผู้ป่วยติดเตียงอาจจะไม่สะดวกออกมาแบบ
ทำบุญแบบนี้ได้ใช้วิธีออนไลน์แบบนี้
นี่ก็อาจจะช่วยเรื่องของจิตใจได้ด้วยนะคะ ใช่ครับ